สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปวนแบบนี้แน่นอนครับ
สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความกังวลใจให้กับใครหลายคนเลยทีเดียว
ก็คือเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่ตามมานะครับ
จากภัยเหล่านี้แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เข้ามาสร้างความตื่นตระหนกกังวลใจไม่แพ้กัน
ก็คือเรื่องของข่าวสารต่างมากมายเลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้ครับสองเดือนมีหนึ่งข่าวที่สร้างความตื่นตกใจให้กับชาวโลกนะครับ
บอกว่ามีน้ำแข็งคั่วโลกนะครับเกิดการแตกเกิดขึ้นแน่นอนครับ
มีการจับโยงไปถึงเหตุการณ์ต่างมากมายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่าง
วันนี้ครับเรามาตรวจสอบกันหน่อยว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับจุดที่แตกก็คือบริเวณคั่วโลกใต้นะครับ
สังเกตว่าเป็นจุดเล็กเท่านั้น
ถ้าหากเราเอาน้ำแข็งก้อนนี้
มาเปรียบเทียบกับสิ่งใกล้ตัวเราครับ

ขนาดของมันครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร

ใหญ่กว่ากรุงเทพของเราสี่เท่าตัว
อกจากจะใหญ่แล้วยังมีความหนาถึงสามร้อยห้าสิบเมตร

สูงกว่าตึกที่สูงที่สุดในเมืองไทยของเรา

สูงอยู่ที่สามร้อยสิบสี่เมตร

อยู่ที่ประมาณ๑ล้านล้านตัน

จำนวน ห้าหมื่น ล้านตัว
และวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบชัดนะครับ

เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งที่แตกครั้งนี้หรือไม่

ที่เขาแตกเนี่ยค่ะสองเดือนที่แล้วเนี่ย

การแตกของน้ำแข็งเนี่ย
มันคือการแตกจากชิ้นส่วนใหญ่

มันก็ยังจมอยู่ เพราะเขายังไม่ละลาย
เพราะฉะนั้นระดับน้ำเนี่ยก็ยังไม่สูงขึ้น
ดังนั้นเนี่ยการแตกของน้ำแข็งลาเซนซีนะคะช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนอยู่
แต่ว่าแน่นอนในอนาคตนี่เรายังไม่ทราบก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ
ว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับคงจะทำให้หลายคนอุ่นใจได้มากเลยทีเดียวหลังจากนี้
แต่ว่าการติดตามการประกาศเตือนภัยต่างจากทางราชการ
ว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือจับตาเตือนภัยในคืนนี้ครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ